คุณผู้ชมมีสิ่งที่มีค่าต่อจิตใจไหมครับดอม

สิ่งที่มีค่าต่อจิตใจดอมคืออะไร?

สิ่งที่มีค่าต่อจิตใจของน้ำแข็งคืออะไร

สิ่งที่มีค่าต่อจิตใจผมคือคุณผู้ชมทุกคน
ไม่มีคุณผู้ชมไม่มีนัทพงศ์มุธมัติ

คนเรามีสิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจไม่เหมือนกัน

ตามหาสิ่งที่มีค่าต่อจิตใจนี้

อะไรอะคุณมากินลูกชิ้นฟรีหนึ่งสัปดาห์

ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นผู้ชายคนนี้
ด้อมมองก้มเงย
เงยเอามือปลดอะไรสักอย่าง

นี่แหละฮะเดินเข้ามาวนเวียนบริเวณสามล้อ
ล้อนี่เป็นร้านขายลูกชิ้นทอด
เดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์แล้วเข็นมาจอด
นะครับแล้วจากนั้นก็เอาถังก๊าซไปแล้วครับ

ลักถังก๊าซสิบห้ากิโลกรัมไปนะครับ
ใส่ท้ายรถแล้วก็ขี่รถหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา

หลังท่ารถในเขตเทศบาลเมืองพนัฐนิคมชนบุรี

พี่สันติสุขสวัสดิ์คนนี้อายุ

คนร้ายผมเห็นว่าเป็นผู้ชายมาคนเดียวเข้ามาในซอย
แล้วก็เดินมาดูหน้าบ้านพักของชาวบ้านเนี่ย

นะครับผมก็จอดรถเข็นขายลูกชิ้นทอดไว้

มันก้มเงยเงยก้ม

คลายวาวปลดสายมันเอาไปอะ

พี่ถามหาถังก๊าซขนาดนี้เหรอ

ถังก๊าซนี้มีมูลค่าไม่มากหรอก

มันเป็นสมบัติที่พ่อผมยกไว้ให้ทำมาหากิน

อยากได้ถังก๊าซนี้คืนนะครับ

คุณมากินลูกชิ้นฟรีหนึ่งสัปดาห์ ค้าขายครับ ใช่ครับมานานครับ พ่อแม่ ผูกพันกันมานานใช่ไหม
ให้มาทำมาหากินมาขายของอยู่ที่พนัสครับแต่ขาย
แล้วก็มาเปลี่ยนขายลูกชิ้นปลาระเบิดทอดครับ ครับถังแก๊สใบเนี้ยครับ ถังแก๊สโดนขโมยไปแล้วมีใบเดียวเลย
ครับ แล้วไม่หมดเหรอพี่เบิร์ต คือหมายถึงแบบเวลาเขา ใช้แก๊ส ใช่ ครับพ่อ ให้มาค้าขาย ครับ
ก็คือเขาก็ต้องเปลี่ยนถังแหละแต่แต่เขาคงหมายถึงว่า ไอ้สิ่งเนี้ย
จะเป็น ใบไหน ก็ตาม แต่ ไอ้ถังก๊าซเนี่ย มัน มี พ่อ แม่เอาไว้ให้ทำมาหากินน่ะ มอ ไซค์มาเข็นมา ใช่ครับพ่อให้ มา ค้าขาย อาๆๆ อ๋อ
นี่พี่พยายามเข้าใจเขาแล้วนะพี่พยายามเข้าใจแล้วผม
ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ พี่สันติ ส่งข้อความมาบอกมาด้วยเห็นมอไซค์มาผมก็
สันติไปแจ้งความแล้วนะครับเพื่อให้ตำรวจช่วยตามคนร้าย
แล้วตามถังก๊าซกลับมาให้เขาให้ได้มาใช้ทำมาหากินต่อไปเห็นใจจริง